บ้านมาหาซีรีส์อะไรดูสนุกดีกว่านะคะ
สำหรับนี่เลยค่ะน้องอ๊อฟจุมพลนะคะ

แต่ว่าบอกเลยว่ากับสาวเนี่ยเขาก็เล่นละครด้วยเหมือนกันนะคะ
กับน้องมายละพัสรันนั่นเอง
วันก่อนมาโปรโมทที่บันเทิงไทยรัฐของเราค่ะ
เขาบอกเลยว่าซีรีส์เรื่องใหม่ของเขา
เนื้อหาเฮฮาคลายเครียดทั้งคู่แสดงนะคะด้วยกัน
แล้วก็รับประกันเลยว่าอารมณ์ที่พังของคุณ
จะกลับมายิ้มปังได้อย่างแน่นอน
งานนี้เจอน้องอ๊อฟพระเอกสายวายยืนยัน
กับกระแสจิ้นกับน้องกันอัธพันธ์ค่ะ
บอกว่ากระแสตอนนี้อ๊อฟกันเนี่ยก็ยังจิ้นเหมือนเดิม
แฟนเตรียมรอดูผลงานกันอีกครั้งได้เลย
ส่วนเรื่องกระแสของคู่จิ้นน้องไบร์ทน้องวินค่ะ
ส่วนตัวบอกเลยว่าไม่กลัวว่าเพื่อนจะดังแซงหน้านะคะ

เพราะว่าตอนนี้เนี่ยคู่ของไบร์ทวินยิ่งดัง
ก็ยิ่งโดนข่าวโจมตีหลายต่อหลายอย่างเลยค่ะ
ยังไงในฐานะรุ่นพี่แล้วก็เป็นเพื่อนด้วยนี่นะคะ

ถ้าน้องเขาได้ดีหรือว่าดังขึ้นมาเนี่ย

เหมือนแบบถ้าสปอร์ตไลท์ส่องไปที่น้องเขาปุ๊บ
แสงที่มันอยู่ข้างเนี่ยมันก็จะเป็นเผื่อคนอื่นมากขึ้นอะไรอย่างนี้
ก็มีไบท์วินคริสสิงออฟกันเตนิวอะไรอย่างนี้
จะเป็นอะไรที่ ใหญ่ขึ้นมากขึ้นไปเรื่อย
ไบท์กับวินนี่ก็ช่วงนี้ก็หนักพอสมควรครับ
เพราะว่าเขาก็เหมือนแบบไม่ค่อยเจอดราม่าอะไร
แต่พอช่วงนี้ปุ๊บ ดังขึ้นมาปุ๊บทุกคนก็จะเจอดราม่าอะไรอย่างนี้
ก็บอกว่าบางทีก็ไม่ต้องฟังทุกคำพูดก็ได้
แค่เก็บในสิ่งที่เราคิดว่ามันจริงเราก็ไปปรับ
แต่อันไหนที่เราไม่ผิดเราก็ไม่ต้องแก้อะไรครับผม
แต่ไอ้วินค่อนข้างที่จะแบบหัวอ่อนด้วย

ก็พยายามแบบบอกว่าเออไม่ต้องไปคิดมากอะไร
ก็มันเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้ว